เพราะว่าผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทายผลกับเรา
เป็นเงินรางวัล๑๕๐๐๐บาท

เนี่ยนะคะนางสาวสมใจทองบ้านคล้องอายุ สี่สิบสอง ปี

ก็เป็นผู้โชคดีค่ะได้รับรางวัลคือเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยนางสาวสมใจตอนที่ไปถึงเนี่ยนะผู้สื่อข่าวไปถึงนะ

ก็คือมีตัวคุณสมใจมีสามีลูกชายหนึ่งคนลูกสาวหนึ่งคน
แล้วปกติเนี่ยตามไทยรัฐอยู่แล้ว
ดูทั้งหนังสือพิมพ์ดูทั้งทีวี
แล้วก็ส่งปรายศนียบัตรมาร่วมทายผล

ส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยอาจจะเอาไปใช้หนี้ก่อน
อีกก้อนหนึ่งตั้งใจว่าจะเอาเงินนี้มาบวชลูกชาย
เพราะว่ากำลังหาเงินมาจัดงานบวชอยู่พอดีเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าท่านได้รางวัลพิเศษหกไป
ก็เป็นรางวัลละ๑๕๐๐๐บาทนะครับ
รางวัลรวมมูลค่า๑ล้านห้าแสนบาท
นี่อีกคนที่โชคดีที่ได้รับรางวัลพิเศษหก

ก็คือเด็กหญิงบุษพรหรือน้องแตงกวาวัยเก้าขวบ
อยู่ที่ตำบลกระสานอำเภอบางปะอินนะครับ

ซึ่งหลังจากคุณพ่อไปรับกลับจากโรงเรียน
พอรู้ว่าได้รางวัลน้องแตงกวาก็ดีใจสุดขีดเลยนะครับ
โดยนางอรวรรณสุวรรณพงศ์แม่ของน้องแตงกวา
บอกว่าซื้อปรายศนียบัตรมาเก้าร้อยใบ
เขียนชื่อคุณพ่อและคุณแม่แล้วก็ลูก
อย่างละสามร้อยใบเท่ากันนะครับ
แชมป์คือฝรั่งเศสทั้งหมดเลยเก้าร้อยใบนะครับ
จากนั้นก็ไปส่งปรายศนีย์ช่วงทีม

เขาแบบมั่นใจฝรั่งเศสมากนะครอบครัวนี้นะครับ
แตงกวาผู้โชคดีบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
ที่ได้รับรางวัลและจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
ส่วนเงินส่วนหนึ่งครอบครัวนั้นจะนำไปทำบุญนะครับ
แตงกวาเป็นเด็กน่ารักนะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
แล้วก็โตขึ้นเขาก็ตั้งใจ
แล้วก็สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ว่าจะเป็นเด็กดีนะครับ
ค่ะ ต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชม
จากเมื่อกี้นี้อยู่ที่
อายุทยาพาไปต่อที่ระยองค่ะ
คุณอมรรัฐสังทอง
ตอนนี้คุณอมรรัฐเป็นว่าที่คุณแม่ไงตั้งท้องอยู่หกเดือน

แล้วก็สามีเนี่ยคือคุณสุริยันวงสิง
ก็อยู่ที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ทีนี้พอรู้ข่าวก็ตื่นเต้นดีใจเลยค่ะ
คุณอมรรัฐบอกนะบอกว่ามีอาชีพให้เช่าเตียงผ้าใบ

ก็ซื้อปรายศนียบัตรมา หนึ่งร้อย ใบ
ใบทายฝรั่งเศสอีกสามสิบทายโครเอเชีย
ทีนี้พอรู้ว่าดีใจว่าถูกรางวัลเนี่ยนะคะ
เป็นผู้โชคดีเนี่ยอุ้ยวิ่งรอบบ้านเลย
ใจเย็นนะคะน้องในท้องด้วยเป็นห่วง

แล้วก็บอกว่าเป็นแฟนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ตั้งแต่บอลยูโรบอลฟุตบอลโลก
ส่งทุกครั้งครั้งหนึ่งก็ สองร้อยถึงห้าร้อย ใบ
แต่ไม่เคยถูกรางวัลเลยมาปีนี้แหละ
ส่งร้อยใบไม่คิดว่าจะโชคดี
แล้วก็จะนำเงินนี้ค่ะไปมอบให้กับคุณแม่

ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายคนโต
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายคนโตเก้าปีแล้ว
ส่วนคนเล็กอยู่ในท้องหกเดือนอยู่นะคะ

เลี้ยงอาหารเด็กในบ้านเกิดที่สุรินทร์
แล้วก็ขอบคุณไทยรัฐด้วยที่มีกิจกรรมดีแบบนี้นะคะ
ครับอีกท่านที่ได้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปนะครับ
ก็อยู่หมู่สิบสี่บ้านหนองแต้ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
คือคุณสุรชัยนามเที่ยงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
บอกว่าตอนที่นักข่าวโทรมากำลังอยู่ที่ไร่อ้อย
ดีใจร้องลั่นไร่เลยนะฮะ
ก่อนจะรีบกลับมาบอกเมียว่าถูกรางวัลนะครับ
เงินที่ได้จะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกนั้นเรียนต่อนะครับ
ก็มีลูกชายสามคนเรียนอยู่สองคน
ปรายศนียบัตรทายผลมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ ทายฝรั่งเศสมา แปดสิบ ใบ
ขอบคุณไทยรัฐที่มีกิจกรรมดีแบบนี้
มาให้คนไทยได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ทีนี้มาดูรางวัลพิเศษสี่กันบ้างนะคะ
ที่ผู้โชคดีคือคุณเสกสรรไขแสง

เป็นหัวหน้าปรายศนีย์อำเภอลาวขวัญจังหวัดกาญจนบุรี

คุณเสกสรรบอกว่าร่วมสนุกกับไทยรัฐ
แล้วก็ซื้อปรายศนียบัตรทายผลเป็นประจำเลย
ครั้งนี้ซื้อร้อยใบแบ่งเป็นฝรั่งเศสห้าสิบใบ

แล้วช่วงก่อนการแข่งสองวันเขียนปรายศนียบัตรทายผล
รู้ว่าพอมีการจับฉลากตอนนั้นทำงานอยู่

แจ้งจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าคุณคือผู้โชคดี

แล้วก็เดี๋ยววันนี้รอดูประกาศชื่อในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ทีนี้ค่ะพอมีผู้สื่อข่าวติดต่อมาขอสัมภาษณ์
ก็เลยรู้ว่านี่คือเรื่องจริงดีใจมากนะคะ

ราคาคันละ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
ก็คือคุณสนมสายสร้อยจากจังหวัดอุตรดิษฐ์นั่นเอง
อาชีพรับจ้างแผนกหมักสาเหล้าโรงงานสุราจังหวัดอุตรดิษฐ
บอกว่าดีใจมากหลังได้รับโทรศัพท์จากผู้สิทธิ์ข่าว
ได้รางวัลรีบโทรไปบอกภรรยาที่ทำงานด้วยกันเลย
ตัวเองส่งปรายศนียบัตรมา หนึ่งร้อย ใบ

อีก ยี่สิบห้า ใบใส่ทีมโครเอเชีย
ครอบครัวมีลูกสองคนทำงานอยู่กรุงเทพ
รถที่ได้มานั้นจะให้ลูกสาวไปใช้ที่กรุงเทพ
และขอขอบคุณไทยรัฐที่จัดกิจกรรมดีนะครับ

คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายชื่อของท่านได้
นะครับในหน้าสิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะครับ

เงินสดรางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับ

เงินสดรางวัลละหนึ่งแสนบาทนะครับ

จากบริษัทพานาโซนิกซิลเซลล์ประเทศไทยจำกัด
จำนวน สี่สิบ รางวัลนะครับ

ส่วนรางวัลพิเศษสามผมจะบอกให้หมดช่วงนี้นิดหนึ่งนะ
แล้วก็รางวัลพิเศษสี่เมื่อสักครู่นี้
รางวัลพิเศษห้านะครับบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน
มอบตัวเครื่องบินกรุงเทพสมุยสิบรางวัลอะไร

กรุงเทพลำปางสิบรางวัล

กรุงเทพสุโขทัยสิบสี่รางวัล
และอีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลพิเศษหกนะครับ

รางวัลละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

มันจะมีบาร์อยู่ที่เขียนว่าประกาศรายชื่อผู้โชคดี

หมายเหตุครับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกรางวัล
จะต้องรอหนังสือรับรองยืนยันการถูกรางวัลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ซึ่งจะส่งไปตามที่อยู่ที่ท่านระบุมาในปรายศนียบัตรนะครับ
ใช่ค่ะแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง

นะฮะเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี